ท่านผู้ชมครับคุณผู้ชมยังจำลุงตุ้มได้ไหมครับ
ลุงตุ้มที่เป็นโรคเท้าแสนปมนะครับ
แล้วเราก็เคยไปสะท้อนชีวิตของลุงตุ้ม
มีผู้คนบริจาคเงินช่วยเหลือเยอะแยะนี่ฮะ
นี่เป็นภาพตอนที่ลุงตุ้มก็ยังมีชีวิตอยู่นะ
เพราะว่าตอนนี้มีข่าวล่าสุดว่าแกเสียชีวิต
มีคนบอกมาที่ผมผมก็เอ๊ะจริงหรือเปล่า
วันนี้ก็ให้ผู้สื่อข่าวเราไปดูที่บ้าน
ไปคุยกับญาติพี่น้องบอกว่าใช่

เพราะว่าตอนนั้นมีข่าวว่าคุณลุงเนี่ย
สแกนใบหน้าโครงการเราชนะไม่ผ่าน
เราก็เลยไปดูชีวิตความเป็นอยู่นะครับ
สะท้อนชีวิตกันแล้วก็ช่วยเหลือกัน
คุณบินบรือฤทธิ์ตอนนั้นก็เผยแพร่เรื่องราว

สาตรินอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับ

อาศัยอยู่กับน้องสาวนะครับ
อยู่ในกรุงเทพนี่แหละนะครับทุกผู้ชมครับนี่ฮะเป็นโรคเท้าแสนปมด้วย
หลายหน่วยงานก็ไปช่วยเหลือนะครับธนาคารกรุงไทยตอนนั้นก็ไปช่วยลงทะเบียนให้ถึงบ้าน
ตั้งแต่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์แล้วมีการเปิดรับเงินบริจาคกันนะครับ
ซึ่งมีคนบริจาคช่วยเหลือมาเยอะแยะไปหมดนี่คือน้องสาวนะฮะ
ที่ตอนนั้นก็ดูแลลุงตุ้มอยู่นี่เป็นล่าสุดนะฮะป้าต้อ
นางวราพรอ่อนนิ่มน้องสาวลุงตุ้ม มีคนบอกมาที่ผมบอกว่า
คุณภาคภูมิลุงตุ้มแกเสียชีวิตแล้วนะ เนี่ยได้ข่าวหรือเปล่า
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่บ้านเลยป้าต้อบอกใช่ฮะลุงตุ้มเสียชีวิตแล้วจริง
ลุงตุ้มอายุหกสิบเจ็ดปีเพิ่งเจอกันไม่กี่เดือนนี้เอง ยังช่วยเหลือกันอยู่เลย ใช่ค่ะ
นี่ฮะป้าต้อบอกว่าลุงตุ้มเสียชีวิต ด้วยอาการป่วยปอดติดเชื้อน้ำท่วมปอด
ตั้งแต่วันที่แปดมีนาคมที่ผ่านมา นี่เป็นเดือนแล้วนะครับ
หลังจากเป็นข่าวอยู่ไม่นานเนี่ยคนบริจาคเงินบริจาคสิ่งของมาเยอะแยะไปหมด
สุดท้ายลุงเสียชีวิตเสียชีวิตก่อนที่จะได้ใช้สิทธิ์เราชนะด้วยนะครับ
คือทางกรุงไทยเนี่ยมาช่วยสกงสแกนทำอะไรต่างนานาจนสามารถใช้สิทธิ์ได้อะ
หลังจากเป็นข่าวสิบสามวันนับตั้งแต่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ที่เป็นข่าวนะฮะ
ลุงแกก็เสียชีวิตก่อนเสียชีวิตป้าต้อบอกว่าพี่ชายคือลุงตุ้ม
มีอาการหายใจไม่ค่อยถนัดเหนื่อยหอบมีไข้อาเจียนบ่อย
ก็เลยพาส่งโรงพยาบาลตากศิลป์ตอนห้าทุ่มคืนยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเก้าวัน จนแปดมีนาคมลุงตุ้ม
มีอาการปอดติดเชื้อแบบไม่ทราบสาเหตุแล้วอาการก็สุดหนักลงจนกระทั่งเสียชีวิตนะฮะ
หลังจากเสียชีวิตทางครอบครัวญาติพี่น้องก็จัดพิธีชาปนกิจศพของลุงตุ้มให้
ที่วัดนาคปรกวัดข้างบ้าน แล้วก็นำเท่ากระดูกไปลอยอังคารเรียบร้อยแล้ว
แต่อยากให้ลุงตุ้มพี่ชายเนี่ยจากไปอย่างสงบก็เท่านั้น
มาเสร็จก็คนนั้นมาดูคนนี้มาดู
ก็มีคนมาช่วยเหลือแต่ทีนี้พอหลังจากไม่กี่วันเขาก็รู้สึกจะเหนื่อย
เหนื่อยก็หายใจไม่ค่อยถนัดก็เลยพาไปหาหมอ
ก็เลยเขาติดเชื้อขึ้นมาก็หมอก็บอกว่าจะปั๊มไหมจะดูอะไรไหม
หมอจะเจาะคอบอกถ้าจะเจาะคอไม่ต้องเจาะเพราะเดี๋ยวทรมาน
ถ้าเขาจะไปก็ปล่อยให้เขาไปสบายอย่าไปปั๊มอย่าไปยื้อเขา
ก็ซื้อที่นอนไว้ให้เขาอะ ซื้อที่นอนซื้อเตียงซื้อแบบทำไว้ให้เขาอะยังไม่ได้นอนเลย
เมื่อวานซืนก็มีเอาเอาของแพมเพิร์ตมาให้ก็บอกเขาว่าไม่ขอรับแล้ว
เพราะว่าเขาไปแล้วเขาก็เอาไปให้คนอื่น
แล้วก็ยังมีพระพระก็เคยเอาเงินมาให้พระก็ไม่รู้ว่าเคยมาให้อยู่ก็ไม่เอา
พระท่านก็บอกบอกไม่เอาท่านท่านเข้าไปแล้วเอาเราก็ทำเออ
แล้วก็บางทีเราก็เอาเงินที่ก็มีคนช่วยไปทำบุญในเพจของคนอื่น
เพจของวินใช้ชื่อเขา ว่าใช้ใช้เฟสเราแต่ว่าใช้ชื่อนิมิตสาตรี
แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เขาไป
คือป้าต้อน้องสาวลุงตุ้มเนี่ยแกก็ฝากบอกเราว่า
ขอยืนยันผ่านไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวีหน่อย
เพราะว่าก็มาสะท้อนชีวิตช่วยเหลือกันมาเนี่ย
ว่าเรื่องราวทุกอย่างของพี่ชายเนี่ยดูแลอย่างเต็มที่จริง
เพราะว่ามีบางกระแสเนี่ยบอกว่าเนี่ยโอ้โหเงินบริจาคที่คนบริจาคช่วยเหลือลุงตุ้มเนี่ย
เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ตอนนั้นทางป้าต้อทางน้องสาวก็ไม่มีเวลาไปอัพสมุดจริงๆ
จนกระทั่งพี่ชายเข้าโรงพยาบาลก็ต้องไปดูแลอยู่โรงพยาบาล
ตอนนี้พี่ชายก็เสียชีวิตแล้วเนี่ยป้าต้อก็พาเราเข้าไปดูในบ้านนะครับ
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยป้าต้อบอกเนี่ย
สิ่งทุกอย่างของพี่ชายเนี่ยยังอยู่ใต้บันไดที่เดิมที่แกนอนอยู่
ค่ะ ที่แกใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ยังจัดวางไว้เหมือนเดิม
แล้วพานาริสผู้สื่อข่าวของเราไปดูประตูพลาสติกในบ้าน
ที่เพิ่งมาติดตั้ง คือเตรียมจะขยับขยาย
ตรงส่วนที่เป็นร้านขายอาหารตามสั่งของป้าต้อเนี่ย
ขยายออกไปก็จากเงินบริจาคที่ผู้คนช่วยเหลือมา
ขยายออกไปเพื่อจะให้ลุงตุ้มเนี่ยได้อยู่สบายขึ้น
มีที่มีทางที่ใหญ่ขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรต่างนานาเนี่ย
ก็พยายามดูแลพี่ชายแต่สุดท้ายพี่ชายก็มาเสียชีวิตไปซะก่อน
และไม่ได้ปิดข่าว เพียงแต่ว่า พี่ชายจากไปอย่างสงบแล้ว
ก็อยากให้พี่ชายเนี่ยจากไปอย่างสงบจริงก็เท่านั้น
นี่ประมาณอย่างนี้นะฮะที่ป้าต้อให้เราดูนะครับเนี่ย
เงินทุกอย่างที่คนบริจาคมาสิ่งของทุกอย่างที่มีผู้มอบมาให้เนี่ย
จัดเตรียมจัดวางไว้ให้พี่ชายอย่างดีแต่ป่วยกระทันหันเข้าโรงพยาบาลแล้วสุดท้ายก็เสียชีวิต ค่ะ